ท่านผู้ชมครับแม่คดีนี้ห่างไปนานแวะไปดูซะหน่อย

คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
อย่างที่ทราบนะครับมีการแจ้งข้อหากันไป
ก็คือนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
เป็นคดีเกี่ยวกับการพาเด็กไปไปปล่อยทิ้งเอาไว้

ไม่ได้เรื่องเป็นคดีฆ่านะ
เป็นคดีลักษณะการพาเด็กไปจากพ่อแม่พรากไป

วันนี้เนี่ยนายชัยพลไปที่สพกกตูม
ไปขอเลื่อนการให้ปากคำของคนในครอบครัว

จากยี่สิบสิงหาวันนี้เนี่ย

สพกกตูมเนี่ยด้านหน้าสพเนี่ยเขาจะมีรูปของพบตรอยู่
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ตอนที่นายชัยพลกำลังจะเข้าไปที่โรงพัก

เกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
นี่ฮะ ยืนยืนอยู่

คือตรงนั้นมีรูปของพบตรนะฮะ

ขอดิฉันขอดูตำแหน่งตำแหน่งมืออีกทีได้ไหมไฮไฟล์หรือเปล่า
สงสัยไฮไฟล์แล้วมั้ง

นายชัยพลวิพาครับผู้ต้องหาในคดี

นะฮะที่สพกกตูมครับท่านผู้ชมครับ
สอบปากคำของคนในครอบครัวคือภรรยากับลูก
จาก ยี่สิบ สิงหาคมขอเป็น ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหก
มันมีประเด็นก็คือในภาพนั่นแหละ
รูปที่เห็นเนี่ยคือรูปของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็อย่างที่ทราบท่านผบตรเนี่ย
ท่านเข้ามาดูคดีนี้ตั้งแต่ตอนเป็นรองพบตร.
ใช่ค่ะก็ลงพื้นที่มาติดตามเองเลยเป็นหัวหน้าทีมด้วย
ขึ้นรับตำแหน่งเป็นพบตรแถลงคดีแรกเลยก็คือคดีน้องชมพู่ด้วย
ใช่ค่ะ นี่ฮะ
มีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
จะได้ยินเสียงลักษณะเหมือนหัวลกหัวเราะอะไรออกมาด้วยนะ เราก็ไม่แน่ใจว่าแหมตรงนั้นมุมมันก็ไม่ค่อยชัด
แหมรูปมันก็คือรูปอะแหละ อาจจะแบบแปะมือเหมือนที่คุณอรัชพรบอกก็ได้
หรือจะอะไรยังไงก็ไม่รู้หรือเขาจะรู้สึกยังไงมันก็ต้องไปถามเขาใช่ไหม
เพราะมันเป็นเรื่องจิตใจภายในของเขา ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้เรียกญาติ ค่ะ
ที่เป็นครอบครัวของคุณแม่ของน้องชมพู่มาให้ปากคำทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นพี่น้อง ที่เป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันทั้งหมดนะรวมทั้งหมดประมาณเจ็ดคนนะครับ
ที่เหลือนี่ก็มีณแตด้วยนะนายนารินหลาโพน้องชายของคุณแม่น้องชมพู่นี่ณแตนะครับ
วันนี้ก็มาพบกับพนักงานสอบสวนที่สพกกตูมนะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จณแตก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนนะครับ
ส่วนที่สำนักงานอายการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยตรงนี้จะมี คุณแม่น้องชมพู่ มีพี่สาวของน้องชมพู่นะ
มีพ่อน้องชมพู่ด้วยนะครับอันนี้เป็นครอบครัวน้องชมพู่เลยพ่อแม่พี่
แล้วก็ยังมีน้าเสริมนะที่เป็นน้าเขยน้องชมพู่นะมีน้าตายนะครับที่เป็นน้าสาวของน้องชมพู่
แล้วก็ลูกชายของน้าตายน้าเสริม ค่ะ ส่วนกรณีของนายชัยพลเนี่ยทางฝั่งของ ป้าแตน
ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่กับลูกชายสองคนเนี่ยนายชัยพลเขามาขอเลื่อนการให้ปากคำ
จากวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมทีนี้มีการพูดถึงกรณีที่ณแตนะ
ณแตเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวเรื่องของน้องชมพู่มาตลอดเนี่ย ก็จะทราบดีว่าดูเหมือนณแตจะไม่ค่อยลงรอยกับ
ทางนายชัยพลหรือว่าลุงพลสักเท่าไหร่ นะฮะ แต่ถ้า เอฟ ซี ติดตามช่อง ยูทูบ ที่เกี่ยวข้องกับนายชัยพล วันนี้ ค่ะ มันเป็นวัน ที่
จะเห็นว่าพักหลังณแตมีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับนายชัยพลด้วยนะฮะ
หลายคนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะมันคืออะไรยังไงกันโดยเฉพาะสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาวันนั้น
วันคล้ายวันเกิดของนายชัยพลเขา ณแตได้ให้ของขวัญวันเกิดกับนายชัยพลด้วย ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นพี่เขยของนาแต นะ ของขวัญนั้นมันแม่มันดูแปลกๆไม่เหมือนของขวัญวันเกิดโดยทั่วไปนะ ค่ะ
หรือมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับขดงคดีที่มีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่ะ
ลองฟังดูหน่อยตรงนี้ ผมมีข้อมูลให้นะครับ ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นโบแดง ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นโบแดงของลุงพล ที่ผมให้นะครับ ใบนี้นะ
ถ้าไปเปิดดู ถ้าเอาไปเปิดดูแล้ว คุณจะรู้ทุกอย่าง
คุณจะรู้ทุกอย่างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นี่คือของขวัญชิ้นบัวแดง ที่ผมมอบให้กับลุงพลนะครับ
แล้วคุณจะเก็ตนะครับแล้วคุณจะเก็ตแล้วคุณจะยิ้มได้

แต่ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลอะไรนะฮะ

นี่นะอันนี้ก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดนะ

นายชัยพลก็ไปทำบงทำบุญเลี้ยง
หงเลี้ยงอาหารกันอยู่พอสมควร นะบรรยากาศนี่ ค่ะ นัท
ร้องรำทำเพลงกันอยู่พอสมควรนะฮะ
ตรงนี้นะฮะนี่บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ

อันนี้คือ นี่ มีการแสดงเหรอคะ?
จะพญานาคใช่ไหมที่สร้างอยู่เนี่ย
เป็นพื้นที่ห่วงห้ามของทางเจ้าหน้าที่เขานะ

มีเทปเหลืองกันเอาไว้อยู่นะคะ นี่ฮะ